ซึ่งก็คือสยามพารากอนนะคะ
ที่นี่เนี่ยจะทำให้การช้อปปิ้งของสาวๆ

มาอัดแน่นกันอยู่ในห้างห้างเดียว
ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะมูจะพามาดูร้าน
เรียกได้ว่าเป็นร้านที่มู่ชอบตั้งแต่เด็กจนโต
แล้วตั้งแต่สมัยวัยรุ่นเนี่ยก็ถือมาตลอด
จะเป็นร้านอะไรนั้นหันไปดูเลยค่ะ
เขาเนี่ยจะเด่นดังเรื่องกระเป๋าแล้วก็เครื่องประดับสำหรับการเดินทางนะคะ
จึงมีแรงบันดาลใจจากดนตรีเทคโนโลยีและการเดินทาง
ซึ่งกำลังเป็นเทรนด์สำหรับคนที่ชอบเดินทาง คนที่กล้าคิดกล้าทำทันสมัยและโดดเด่นค่ะ
เป้นี้เนี่ยเขามีไซส์ประมาณ ห้า ไซส์เนี่ยไซส์เล็กสุด

สีที่เป็นแบบ signature เขาอันนี้นะคะ

อูดแทนๆนิดนึง
มุมนี้เนี่ยเป็นของที่มูชอบมากที่สุดเลยในร้านทั้งหมดก็ว่าได้
มันคือพวงกุญแจมี fur สีเหลือง สีฟ้า สีชมพูอะไรอย่างเงี้ย
มันน่ารักมันน่าจะหาง่ายในกระเป๋าอันเนี้ยชอบ
อุ๊ย อันนี้น่ารักค่ะ กระเป๋าเหมือนกล่องเลยอะมีสายสะพายยาวได้ด้วย
วันไหนอยากซ่าๆหน่อยไปเที่ยวก็เอาสายมาคล้อง
วันไหนอยากได้ feel คุณหนูคุณนายก็ถือแบบนี้ ใบนี้นี่ก็น่ารักนะคะ
ที่เป็นแบบว่าเด่นดังของเขา แต่มั่วก็กลับชอบที่มันเป็นหนังแบบเรียบ
แล้วก็มีตอกหมุดแล้วก็มีโลโก้แค่ตรงนี้นิดหน่อย
กระเป๋าเดินทาง อันนี้ก็อยากได้นะคะ ปีใหม่ซื้อให้หน่อย
มุกรู้สึกว่ามันเบาอะพอยกขึ้นมาอย่างเงี้ย
เวลาที่คุณใส่ของเข้าไปไม่กินน้ำหนักคุณมากอะไรเงี้ย
มันเป็นใบที่กำลังดีแล้วก็สี่ล้อนะคะ
หมุนได้แบบรอบ
นี่หมุนได้รอบเลย สวยงามมาก
คือมู่ขอถอนคำพูดนะมู่ไม่ได้อยากได้กระเป๋าเดินทางที่สุดแล้ว

คือมู่ก็เป็นคนที่ชอบปรับสายกระเป๋าอยู่แล้ว

ส่วนอันนี้จะแบบคุณนายนิดนึงคุณนายคุณหนู

แต่บางวันก็อยากมีกระเป๋าแบบสะพาย

น่ารักมาก

ที่นี่ อันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่นะคะ เป็น cross body มันมีสายให้เลือกเยอะมากเพราะว่าตอนนี้กระเป๋ามันก็ฮิตการที่แบบเปลี่ยนสายได้ใช่ปะ
คุณผู้หญิงหลายคนอาจจะมีปัญหาปวดไหล่

ว่ามันก็ดีค่ะว่ามันปรับปรับความยาวความสั้นได้

สำหรับวันนี้มู่ขอตัวไปช้อปปิ้งเพิ่มเติมก่อนนะคะ
ร้านนี้ร้านเดียวไม่พอแน่นอน
เชิญมาช็อปที่นี่กันเยอะๆนะคะ